นายฟิเดล คาสโตรเองนั้นเป็นผู้นำที่ค่อนข้างจะมีปฏิกิริยาจากทั้งผู้ที่รักเขาแล้วก็เกลียดเขาเนี่ย
ค่อนข้างมากพอกันเลยนะคะ
อย่างการถึงแก่อสัญกรรมของนายฟิเดลคาสโตรนั้นก็ทำให้ชาวคิวบาในประเทศนั้นค่อนข้างที่จะเศร้าโศกเสียใจ
แต่ถ้าไปดูชาวคิวบาร์ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกากลับมีการเฉลิมฉลองค่ะ
แล้วก็หวังว่าจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเสรีภาพแล้วก็สิทธิมนุษยชน
นับต่อจากนี้นะคะ ไปติดตามจากรายงานค่ะ
นี่คือภาพของธงชาติคิวบาที่ถูกลดลงครึ่งเสาและบรรยากาศเงียบเหงาของกรุงฮาวาน่า
หลังการประกาศการถึงแก่อสัญกรรมของฟิเดล คาสโตร อดีตผู้นำการปฏิวัติและอดีตประธานาธิบดีคิวบา
โดยทางการประกาศให้มีการไว้อาลัยทั่วประเทศเป็นเวลา เก้า วัน
อิบราฮิม กราเซีย คนงานกวาดถนนในกรุงฮาวาน่าบอกว่า
ความสูญเสียครั้งนี้คือความเจ็บปวดอย่างยิ่งสำหรับชาวคิวบา
บุคคลอย่างฟิเดลคัสโตรจะหาไม่ได้อีกแล้วบนโลกใบนี้
ที่นี่คือมหาวิทยาลัยฮาวาน่า ซึ่งฟิเดลคาสโตรเคยเป็นศิษย์เก่าคณะนิติศาสตร์ของสถาบันแห่งนี้
โดยนักศึกษาจำนวนมากได้รวมตัวกันแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคาสโตร Fidel ahora es una leyenda y para todos nosotros.
ฮูลิโอนักศึกษากฎหมายมหาวิทยาลัยฮาวาน่าบอกว่า
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาที่เป็นคนรุ่นใหม่ของคิวบารู้สึกรักอดีตผู้นำคนนี้มากแค่ไหน
และพวกเขารวมตัวกันเพื่อแสดงความเคารพ
โดยมองว่าฟิเดล คาสโตรเป็นตำนานของโรงเรียนกฎหมายแห่งนี้
ซึ่งสำหรับพวกเขาคาสโตรจะไม่มีวันจากไปไหน
และพวกเขาจะไม่ละทิ้งหลักการและจิตวิญญาณของคาสโตร
ขณะที่บรรยากาศในกรุงฮาวาน่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
แต่ย่านลิตเติ้ลฮาวาน่าในไมอามี่รัฐฟลอริดาของสหรัฐ
เต็มไปด้วยชาวคิวบาร์ที่ลีภัยออกมาจากประเทศ
ฟิเดลคัสโตรล้มผู้นำพระเด็จการและเปลี่ยนคิวบาร์เป็นรัฐสังคมนิยม
คึกคักไปด้วยการเฉลิมฉลอง
มาเรียชาวคิวบาร์ที่ลีภัยในไมอามี่นานถึง สี่สิบแปด ปีบอกว่า
มาร่วมฉลองการสิ้นสุดของพระเด็จการไม่ใช่การจากไปของบุคคล
เธอบอกว่าภายใต้การปกครองของคาสโตร
สิ่งที่ชาวคิวบาไม่มีคือเสรีภาพ
ส่วนชาวอเมริกันเชื้อสายคิวบาร์คนนี้บอกว่า
การจากไปของฟิเดล คาสโตรอาจไม่นำความเปลี่ยนแปลงมาอย่างฉับพลัน

แต่เมื่อเขาจากไปแล้วก็เชื่อว่าจะได้เห็นคนคิวบาออกมาตั้งคำถามถึงอนาคตข้างหน้า
ฟิเดล คาสโตรนับเป็นผู้นำที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงต่อตัวเขาไปในหลายทาง
โดยผู้สนับสนุนมองว่าเขาเป็นนักต่อสู้เพื่อสังคมนิยม

แต่ฝ่ายต่อต้านมองว่าเขาได้สร้างระบบการเมืองพรรคเดียว
มีนโยบายที่ทำลายเศรษฐกิจของคิวบา
จำกัดเสรีภาพส่วนบุคคลและกดปราบฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง
มีคนจำนวนมากถูกสั่งขังหรือจับเข้าค่ายแรงงาน
ทำให้ชาวคิวบาจำนวนมากที่ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ
แม้การปกครองคิวบาร์ของฟิเดลคาสโตรเกือบ ห้าสิบ ปี
จะทำให้คิวบากลายเป็นปรปักสำคัญประเทศหนึ่งกับสหรัฐ
โดยถูกตัดสัมพันธ์และคว่ำบาดการค้า
แต่ในชั่วชีวิตของเขาก็ทันได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์
เมื่อทั้งสองประเทศได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตอีกครั้งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
รวมถึงการเดินทางเยือนคิวบาร์ของบารักโอบามา
ที่ถือเป็นผู้นำสหรัฐคนแรกในรอบหลายสิบปีที่เดินทางเยือนคิวบาในขณะดำรงตำแหน่ง
โดยในการถึงแก่อศัลยกรรมของอดีตประธานาธิบดีฟิเดลคัสโตร
ประธานาธิบดีโอบามาได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเขาและประชาชนชาวคิวบา
พร้อมระบุว่าประวัติศาสตร์จะเป็นตัวบันทึกและตัดสินเองว่า
ฟิเดล คาสโตรได้สร้างผลกระทบมากแค่ไหนต่อผู้คนและโลกรอบตัวของเขา
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน